เมื่อปีที่แล้วค่ะเราได้ยินข่าวเหมือนกันนะ
เกี่ยวกับคนไปขโมยกระโหลกอยู่ในป่าช้า
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อุดรธานีพื้นที่ปฐุมธานี

รวมถึงไปทำเครื่องรางของขลัง ใช่ค่ะเอาไปส่งออกเนี่ยนะคะล่าสุดกลับมาอีกแล้ว พวกปั้นเหน่งใช่ไหม

จุดนี้เขาบอกว่าที่มันต้องสงสัยว่าผู้ชายคนนี้
ไปขโมยกระโหลกแล้วก็แงะเอาเฉพาะปั้นเน่ง

เพราะมีการโพสต์ภาพในเฟซบุ๊กส่วนตัว
เรื่องราวนี้นะคะถูกแชร์ในเพจแม่ทัพลิงเวอร์ชั่นสอง
เขาได้เอามาแชร์ค่ะข้อความระบุว่า
เด็กตายมาแล้วยังจะเอากระดูกมาทำบ้าอะไร
ซึ่งภาพที่เอามาโพสต์ก็แคปมาจากเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กนี้มีชื่อว่าสยามพันมีนะคะ
ซึ่งได้โพสต์เปิดให้จองบูชากุมารพรายน้องพลอย
ว่างั้นโดยจะสร้างจากมวลสารสำคัญนั่นก็คือ
กระโหลกเด็กอายุแปดขวบซึ่งเขามักจะเรียกกันว่าป้าเน่ง
ตามโพสต์เนี่ยโพสต์อันนี้นี่คือป้าเน่งนะที่เขาถูกระบุนะคะ
โพสต์ของสยามพันมีเขาบอกว่า
ครั้งนี้จะสร้างกุมารที่มีชื่อว่าพรายน้องพลอยห้าสิบเก้าองค์
เปิดให้บูชารับพรีออเดอร์นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อองค์
หลังจากมีการแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์ค่ะเจ้า
บุกไปเลยตามไปเลยค่ะที่สำนักอาจารย์เมฆ
อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ไปตรวจสอบว่ามีการใช้กระโหลกศพจริงไหม
เชิญตัวไปสอบปากคำที่สพบ้านนาค่ะ
นายสยามหรืออาจารย์เมฆเจ้าของเฟซบุ๊ก
ยืนยันว่ารูปปั้นเน่งที่โพสต์ในเฟซบุ๊ก
เป็นภาพถ่ายที่เซฟมาจากอินเตอร์เน็ต
ยังไม่ได้เปิดขายไงพรีออเดอร์ไง
เซฟมาปกติสิ่งที่ทำทั่วไปเลย
ศักยันต์ทำวัตถุมงคล
เปิดให้บูชาทางเฟซบุ๊กนี่แหละ

เนี่ยภาพอาจารย์เมฆคนนี้นะคะในสยามนะคะ

ส่วนรูปที่มีลักษณะคล้ายศพเด็กนั้น
เป็นเพียงดินแม่น้ำเอามาผสมว่าน
แล้วก็เอามาหล่อมาปั้นเป็นตัวเด็ก

แล้วก็เกิดการเผาลงอาคมอะไรต่าง
บอกไม่ใช่มันเป็นดินแม่น้ำ

มีไม่ไม่ไม่มีมีเป็นรูปก๊อปมาเฉย ใช่ใช่ อ๋อคือเราก๊อปมา แล้ว
ตัวกุมารนะพี่ ตัวกุมารก็ สร้างปกติเหมือนกุมาร

มารทองก็ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับค้าขายนะ
ค้าขายอย่างคนขายของเขาก็บูชา
เขาก็ขายของดีขึ้นมันเป็นความเชื่อนะครับ

แล้วทำแบบนี้มีความผิดไหมมีนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะปรับนายสยามอาจารย์เมฆ

ที่โพสต์ข้อมูลลงในเฟซบุ๊กในลักษณะโฆษณาเกินจริง
ส่วนเรื่องอื่นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ